น่าจะเคยน่าจะเคยไปใช้บริการร้านเขาครับผมแต่
แต่เมื่อลองไปเที่ยวกับอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างข้างข้างเขาส่วนถึงนิดหนึ่งอะครับผม
หนึ่งอะครับผม ราคาคือเขาแจ้งไว้ชัดเจนแล้วก็เคยไปใช้บริการครับ
ก็ราคาคือเป็นราคาเป็นราคาร้านถ่ายเอกสารปกติครับผม

อยู่ประมาณนี้ครับผม
ก็คือทางผู้ได้ผู้เสียหายก็คือทางพี่นี่คือไม่ติด
ไม่ได้ติดใจตั้งแต่แรกแล้วแค่ว่า เฮ้ยทำไมมันแพงเกิน
แล้วก็วันนี้พอพอมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอเคเราเดี๋ยวเรามาแชร์เพราะว่าคงไม่ใช่แค่เราที่เราไปอ่านจากคอมเมนต์มาแล้วอะ
ที่ในกลุ่มเมืองทองมีอีกหลายคนที่โดนแต่วันนี้เขาไม่สะดวกมา
แล้วหลังที่มาวันนี้ได้คุยกับผู้ผู้ประกอบการเขาไหมครับเจ้าของร้าน
ไม่ได้คุยครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ให้คุยไก่เกลี่ยกันครับผม
แต่แล้วผู้ที่ผู้ประกอบการก็คุยแค่นิดนึงแล้วก็
บอกว่าจะคืนเงินแต่ว่าทางเราไม่ไม่ได้ว่าจะรับไว้ครับ
แล้วเราจะมีการไปแจ้งความไหมคะ ไม่
บอกเขาตั้งแต่แรกแล้วครับผมพูดออกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า
ไม่ได้ติดใจเอาความแค่ว่ามาวันนี้แค่อยากจะมา
เพื่อที่เขาจะไม่ทำในครั้งต่อไป มาเหมือนเหมือนเรามาเรียกร้องความยุติธรรม
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเหมือนไม่ได้ว่าช่อโกงอะครับผมแต่เขาคือทำเกินจริง
ทำเกินกว่าเหตุครับผม
เอาง่ายอย่างนี้ก่อนนะครับผมคือตามหลักของคนแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราได้รับบริการสินค้านั้นมาแล้วอะครับผมเราแล้วเขาพูดราคามาแล้ว
มีไหมที่ว่าจะว่าไม่ไม่รับของชิ้นนั้นแล้วไม่เอาแล้วครับผม
มันก็น้อยมากเลยครับผมเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปแจ้งความเอาอะ
เราจะไปแจ้งความไหมคะหรือว่ายังไงหรือก็
มันในฐานะผู้บริโภคมันมันต้องไปแจ้งความไหมอะ
วันนี้เราก็ไม่ได้อยากจะมาเสียเวลานะจุดตรงนี้หรอกครับผม
แต่ว่าไม่อยากจะไปแจ้งความไม่อยากจะอะไรแต่พอมันเกิดเรื่องเกิดเหตุแบบนี้ครับผม
มันมันก็คือต้องไปไปต่อครับผม
ได้ฟังแล้วจุกอกไหมกับสิ่งที่เขาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่
สิ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ถูกกระทำนะคะ
เขาก็พูดแค่คำเดียวว่าเดี๋ยวเขาจะคืนเงินก็ให้เรื่องมันมันจบ
เรามองว่ามันจะจบไหมแบบนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่เขาควรทำไหม เขา
เขาน่าจะทำจนติดเป็นนิสัยนะคะหนูว่า
เพราะว่าเหมือนว่าเหมือนได้ยินยินข่าวมาว่ามี
ก่อนหน้านี้มีคนไปถามคนที่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะที่เขา
เห็นเขาบอกว่าเขาแฉแบบพฤติกรรมจน

แต่คือสิ่งที่วันนี้เรามองว่าเราได้รับความเป็นธรรมไหมคะ อ่า ความเป็นธรรมตอนนี้

คือที่น้องออกมาเนี่ยน้องไม่ได้อยากได้เงินคืนแต่ต้องการอะไรอะคะ
คือเงินเนี่ยหนูไม่ได้ต้องการเงินคืนนะคะ
คือเงินตรงนั้นมันจบตั้งแต่วันนั้นแล้วที่หนูจ่ายออกไป
ทั้งความรู้สึกหนู ทั้งการเสียงานเสียการหนูเสีย
เวลาเสียสุขภาพจิตคือมันเสียตรงนั้นไปแล้ว แล้วที่หนูออกมา
คือต้องการให้สังคมได้รับได้รับรู้
แล้วก็มีหน่วยงานเข้ามาดูแล ไม่ใช่แค่ดูแลแค่ตรงหนู
แต่ว่าต้องดูแลประชาชนทั่วประเทศ ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เกิด

ก็บอกว่าก็คือจะคืนเงินให้พี่เนาะ
เขาไม่ได้พูดถึง อืมแค่จะคืนเงินให้แต่เราก็ไม่รับ เป็นไปได้เราอยากให้ ไม่รับค่ะขอขอไม่รับ
คะหรือยังไง จริง

มาทำร้ายชีวิตใครแต่ว่าด้วยการที่การ
ทำของพี่เขาทำลายตัวเขาเอง ก็ตามสังคมโซเชียลเขาต้องการให้ปิด โดยส่วนตัวหนูก็ถ้าปิดได้ก็ดี การนะครับถ้าเจอแบบ

แต่แบบว่า น่าจะทำน่าจะทำมาเยอะแล้วเลยว่าเขาเป็นตัวแทนของคนในกลุ่มนั้นอะ

เราที่เรากำลังเจรจากันเรื่องในร้านไหม

ใช่ก็คือเหมือนว่าเหมือนพูดให้ หัวหน้าเจ้าหน้าที่เขาฟังเฉยๆครับผม
ต่างคนต่างเล่าให้เจ้าที่เขาฟัง
แต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าได้คุยกันไม่ได้คุยกัน
ขอบคุณค่ะ
เทียบกับร้านตรงข้ามดู
มันหลุดอยู่ด้าน

ไม่ได้เพราะว่าพี่พี่เมื่อกี้พี่เขาบอกอะบอกว่าเขาต้องไปสำรวจราคานี่ไปสำรวจแล้วค่ะไปตั้งแต่ยันปากทางยันถึงในนี้เลย เอางี้ดีกว่า
หนึ่งเรื่องเอกสารเสร็จปุ๊บพอรับเรื่อง พอรับเรื่องเสร็จอ่าเขาบอกว่ากระทรวงพาณิชย์จะดำเนินการเพราะว่า
ด้วยทางของเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว อืม จะถ้าจะทำถ้าจะทำได้

และเรื่องนี้จะเป็นฐาน มันจะต้องจะต้องแบ่งแยก
สองอย่าง อ่ากระทรวงพาณิชย์กับของเรา อืม เราดูว่ามันไม่ชัดเจนมันดูมันคลุมครึม ไม่ไม่มันแฟร์นะสำหรับเรา ยังไม่แฟร์ทุกวันนี้ก็ยังไม่เป็น ไม่แน่คือหนึ่ง เราเขาจะแบ่งจะแบ่งเป็นสองอย่าง
โภคนะครับ ร่วมกับพาณิชย์จังหวัด ได้ ประชุมร่วม หารือแนวทางในการดำเนินการ
มี ผู้เสียหาย ครับ มีผู้ประกอบการและผู้ให้เช่า

ก็คือเจ้าของสถานที่ที่ให้เช่ามาร่วมดำเนินการร่วมกันในการที่อาจจะดำเนินการในการที่จะแก้ไขปัญหา นะครับใน
ทั้งในเชิงทางแพ่งและทางอาญา
ในส่วนของ ทาง อาญานะครับเราก็จะใช้กฎหมาย
ก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศ

สอง ซึ่งเดี๋ยวทาง ท่านพาณิชย์จังหวัดจะได้ อธิบายนะครับว่า
สิ่งที่ ผู้ประกอบการได้ดำเนินการเนี่ยมีความผิดอะไรบ้าง
และจะต้องถูกดำเนินการอะไร ครับ
ในส่วนของ ความเสียหายที่เกิดขึ้นในทาง
เมื่อเป็นความผิดทางทางกฎหมายแล้วเนี่ยครับ
มันจะมีความเสียหายในทางแพ่งเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งทางสคบก็เจรจาคุยกับทางผู้ประกอบการให้คืนเงินให้กับผู้เสียหายนะครับ

อย่างไรก็ตามผู้เสียหาย ไม่ขอรับนะครับในการที่จะรับเงินตรงนี้
แต่อยากจะให้ ดำเนินการกับผู้ประกอบการและ นะให้รวมถึงกรณีที่เป็นเรียกว่า
อยากให้หน่วยงานรัฐเข้าไปช่วย

กำกับดูแลผู้ประกอบการต่างๆ
ที่ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้
ให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย

ในการที่จะตรวจกวดขันตรวจสอบ
อะไรที่ไม่ถูกต้องก็จะดำเนินการในการป้องปรามกันต่อไป
ไม่อยากให้เกิดปัญหาที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีข้อพิพาทกันแล้วก็มาสู่กระบวนการที่ร้องเรียน
แล้วก็มาดำเนินการซึ่งกระบวนการในการที่เรียกร้องความเสียหาย
เรียกร้องการเยียวยานะมัน ไม่เขาเรียกว่า มันไม่คุ้มกับค่าเสียหายที่ได้รับนะครับ
ทั้งส่วนตัวแล้วก็สังคม หน่วยงานรัฐก็จะไปดำเนินการในการกำกับดูแล
ให้ถูกต้อง ให้เกิดความเป็นธรรมที่ดีที่สุด
ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ เจ้าของสถานที่ที่เป็นผู้ให้เช่า
นะครับเขาก็จะมีมาตรการว่าถ้าผู้ประกอบการเนี่ย ไปดำเนินการ
เกี่ยวข้องกับความผิดเรียบร้อย และปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย
นะถูกต้องตามกฎหมายแล้วผู้ประกอบการก็ยินดีที่จะให้ ผู้เช่านะครับได้เช่าต่อนะแต่ต้องทำให้ถูกต้องตาม
กฎหมายเสมอ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้คุยกันนะครับ เบื้องต้นนะต่อไปก็จะให้ทางภาย
ว่าสิน บริการนะครับบริการพิมพ์บริการถ่ายเอกสารต่างๆเนี่ย
เป็นบริการที่มีกฎหมาย
ก็คือประกาศคณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่หนึ่งร้อยสามนะครับ
กำกับดูแลโดยกำหนดให้เป็นบริการที่ต้องแสดงราคาค่าบริการไว้ในสถานที่จำหน่าย
รวมทั้งหากมีการคิดค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ
ก็ให้แสดงไว้ด้วยนะครับ
จากจากจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับ มันก็จะมีประเด็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆ
ที่ที่เราพบเห็นว่าเป็นความผิดนะครับ
ว่าเป็นการคิดคำนวณหรือประกาศโดยไม่ชัดเจน
เกิดความสับสนหรือของความเสียหายกับผู้ใช้บริการซึ่ง
ซึ่งในชั้นนี้นะครับเราก็จะ เรียกนะครับเรียกให้เรียกให้ ผู้ประกอบการนะครับ
หรือผู้ถูกร้องเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เช่นแก่ผู้ให้ผู้มารับบริการนะครับ
ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยเขาก็คงในในเรื่อง
เราคงจะไม่ใช้คำว่าให้ความเห็นชอบหรือ ในเรื่องราคาที่เขาจะแสดงนะครับ
อาจจะเป็นในเรื่องของข้อแนะนำ ในการกำหนดราคาให้เหมาะสม
เป็นไปตามภาวะตลาด ทั่วๆไปนะครับอีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ซึ่งซึ่งขอเรียนว่าเป็น ราคาแนะนำที่ควรจะเป็นใน ตลาด
ครับนะครับครับขอกราบเรียนในเบื้องต้นประมาณนี้

ว่าทำไมเขาต้องถึงราคาขนาดนั้น เพราะว่าพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ทำแค่ปีสองปีมีผู้เสียหายหลายหลายคนที่มาให้ข้อมูลนะคะ เขาได้ชี้แจงตรงนี้ไหมคะ
คือคือตรงนี้ผมกราบเรียนในข้อเท็จจริงนิดนึงว่าเราก็คงไม่ไปกล่าวล่วง
ก้าวล่วงในในสิ่งตรงนั้นนะครับแต่เราก็ให้ข้อคิดเห็น
และให้ข้อแนะนำเขาว่าจริงๆแล้วคำว่าราคาสูงเนี่ย
มันดูหนึ่งต้นทุนนะครับสองเปรียบเทียบกับราคาทั่วไปในรัฐ
ใน location บริเวณเดียวกันนะครับ เสร็จเนี่ยในในส่วนของว่า
นำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับเราเราคงจะส่งเจ้าหน้าที่นะครับ

ร้านร้านค้าในบริเวณเดียวกัน ซึ่งมีราคาค่าใช้จ่ายใกล้เคียงกันหรือต้นทุน ที่ที่ที่ ที่เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการ เช่นค่าเช่าก็ดี ค่าน้ำค่าไฟก็ดีในบริเวณเมืองทองธานีว่าเขาอะ มีอัตรากันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ผมกราบเรียนเพื่อเปรียบเทียบให้เพื่อเพื่อเห็นชัดนิดนึงนะครับว่า
แต่ที่เขาว่าเขามีต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อันนี้ผมก็อยากจะเรียนว่า
การที่ทางผู้สถานประกอบการให้เช่าเนี่ย
เขาก็ได้ให้นโยบายนะครับพูดคุยกับพวกเราว่า
จริงแล้วเขาต้องการให้ผู้ประกอบการในเมืองทองธานีเนี่ยอยู่ได้
แต่ไม่ใช่หมายความว่าอยู่ได้เพราะขายสินค้าหรือบริการเกินสูงเกินนะครับ
อยู่ได้ในที่ที่หมายถึงว่าอยู่ได้
ผู้ซื้อก็สบายใจ ผู้ขายก็อยู่ได้ ราคาก็ต้องเป็นธรรม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็คุยกันนอกรอบนะครับว่า ทางผมจะยินดีให้ข้อแนะนำเขาว่าราคาเขาควรอยู่ที่ไหร่
ซึ่งผมคงจะต้องส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ลงพื้นที่มาสำรวจ
นะครับกับสองเนี่ย อาจจะดู ค่าใช้จ่ายของเขา
ที่ผมบอกว่าต้นทุนมันอาจจะมีต้นทุนที่

ไหมครับบางครั้งถ้า วัสดุอุปกรณ์ในร้านมันคุ้มทุนไปแล้วอย่างเงี้ย
และอาจจะแนะนำในเรื่องของการแสดงราคาสินค้าเขาให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น
ราคาเกินกว่าที่แสดงไว้
คือคิดค่าบริการสูงกว่าที่แสดงไว้
อ่าการติดป้ายแจ้งราคานี่ไม่ได้แจ้งข้อหาใช่ไหมคะ เป็นค่าบริการสูงอย่างเดียวใช่ไหมคะที่แจ้งข้อหา เป็นข้อหา

อันนี้ผู้เสียหายมาให้ดูว่ากระดาษมันมีต้นทุนสูงไหมอะคะมันต่างจากร้านทั่วไปหรือเปล่าอะคะ ไม่ผมผมผมเรียน

คือพฤติการที่ที่เราจะไปดูในเชิงลึกเนี่ย

ในชั้นนี้เราต้องดูก่อนว่าเราแจ้งข้อกล่าวหาเขาไปเนี่ยเขายอมรับในความผิดไหม
ถ้าเกิดเขายอมรับในชั้นของพนักงานเจ้าหน้าที่มันถือว่าจบ
แต่ถ้าเกิดในชั้น พนักงานเจ้าที่เขาปฏิเสธก็อย่างที่ท่านรองสคบนำเรียนนะครับ
มันก็ต้องไปสู่ นำนำไปสู่กระบวนการในชั้นศาลที่ที่เขาจะต้องนำไปพิสูจน์นะครับ
แต่ถ้าเกิดในชั้นพนักงานเจ้าที่เขายอมรับมันก็จะจบในเรื่องของส่วนนี้ครับ
บริการเขาว่า สูง ซึ่งซึ่งถามถ้าเกิดเขาเขียนไว้ชัดเจนถูกต้อง
ผู้ผู้รับบริการเข้าใจได้อย่างที่ท่านรองนำเรียนนะครับก็ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ถูกไหมครับ
แต่เขียนจนทำให้เขาไม่ไม่ เกิดความเข้าใจไม่ได้เลยเข้าไปใช้บริการไป นะครับ
ในในส่วนของเราอาจจะก้าวก้าวไป ในกรอบของกฎหมายที่ที่เราดูแลประมาณนี้ครับ
แล้วในส่วนของกรณีที่พอคนไปใช้บริการเขาเขาเห็นราคาแพงแล้วเขาตกใจ แต่ไม่กล้าพูดเพราะว่าพอพูดว่าก่อนหน้านี้เขารู้จักคนในพื้นที่รู้จักวินที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับมันจะเข้าข่ายแบบเป็นเชิงที่จะพยายามที่ข่มขู่น้องเขาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะพอขึ้นราคาแล้วจะได้คนที่มาใช้บริการจะได้ไม่กล้าที่จะทักท้วงหรือว่าไปพูดอะไร ผมผมเรียนว่าพฤติการตรงนี้มัน

อบกับพาณิชย์จังหวัดนะคะตอนนี้ข้อมูลมันค่อนข้างมากกว่าการร้องเรียนผู้เสียหายที่ในขณะนี้เรียกได้ว่ายังไม่มีใครร้องเรียนตามกระบวนการกฎหมายเลยด้วยซ้ำนะคะเรา action อะไรมากกว่า มากกว่านี้ ได้ไหมคะ อะ เอาเอาอย่างนี้ บอกสื่อทุกสื่อผู้เสียหายที่ ได้มีการกระทำแบบนี้ให้ไปแจ้งความร้องทุกข์ นะไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไปแจ้งความดำเนินคดีเลย นะพฤติการ ค่ะ ค่ะ
ความผิด อาญาที่เป็นความผิดต่อ
บุคคลต่อตัวนะครับก็ท่านก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีจะเป็นช่อ
โกงเป็นกันโชคเป็นอะไรก็ท่านว่า

นี่น้องถามใช่ไหมพี่ก็แนะนำ

หน้าที่ของพาณิชย์เนี่ยมาดูว่าการขายสินค้าหรือการให้บริการเขาเนี่ยมีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคหรือความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าหรือบริการไปบ้าง
นะเบื้องต้นนะเบื้องต้นเนี่ยเราได้แจ้งนะข้อหานะข้อหาแรกก็คือข้อหาที่ท่านพาณิชย์จังหวัดได้พูดนะครับการแสดง
คานะการติดป้ายแสดงราคากำกวมไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในการสื่อสารทั้งหลายที่เข้าไปใช้บริการนะครับ
นะอันเนี้ยนะเราแจ้งข้อหาไปแล้วส่วน ว่าการติดราคาเนี่ยมันสูงเกินไปหรือไม่เนี่ยนะครับมันแพงเกินไปหรือไม่เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าคราวนี้บอกแล้วว่าการบริการนี้ไม่ใช่เป็นการบริการควบคุมหรือเป็นการสินค้าที่ควบคุมนะครับ
ต้องไปสืบต่อว่าโดยสภาพทั่วไปเมื่อเขาติดป้ายแสดงราคาครบถ้วนถูกต้องแล้วเนี่ยผู้บริโภคเห็นแล้วผู้บริโภคมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะเลือกใช้บริการหรือไม่อันนี้คือสิทธิ์ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
อันเนี้ยเมื่อมันไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนนะครับไม่สมบูรณ์ครบถ้วนเป็นความผิดตามกฎหมายพาณิชย์นะครับ
ว่าพาณิชย์ต้องแสดงอย่างไรบ้างเมื่อไม่ครบถ้วนก็เป็นความผิด
ไอ้ที่กระทบสิทธิผู้บริโภคข้อแรก

เมื่อกระทบสิทธิ์แล้วสคบก็ไปดูว่า
ถ้าเป็นความผิดที่มีกฎหมายเฉพาะอยู่แล้ว
ในเรื่องอาญาทางพาณิชย์ก็ว่าไป
ส่วนทางแพ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าทางแพ่ง
นะเมื่อเป็นความผิดทางกฎหมาย
แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการ

ทางนี้ทางผู้ประกอบการก็บอกอะเลิกก็ได้ยินดีคืนเงิน

ส่วนผู้เสียหายอื่นๆที่ได้รับผลกระทบ
ในลักษณะทำนองเดียวกันก็สามารถที่จะร้องเรียนได้
นะครับ เราไม่ได้ดู เราไม่รู้ว่าเขา

เชิญครับเชิญ เรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ประสานไปยังผู้ให้เช่านะครับว่า

ในความหมายนี้ก็คือถ้ามีโทษ
ดำเนินคดีทางอาญา

อย่างเช่นถ้ามีโทษปรับท่านก็ไปเสียค่าปรับ

คดีก็เลิกกันก็ความผิดก็ไม่มี
ใช่ไหมครับอ่าก็ไม่ได้ต้องรับโทษก็จ่ายค่า

ก็ต้องไปตรวจสอบให้ถูกต้องนะ
ท่านจะทำเรื่องของ

เกี่ยวข้องกับราคาสินค้าบริการ
ท่านจะปิดป้ายโฆษณาทั้งหลาย

เป้าหมาย